คุณผู้ชมครับพาไปที่ตลาดวโรรสจังหวัดเชียงใหม่
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาไปซื้อลองกองมาจากแม่ค้าในตลาด
แต่เขาไม่มั่นใจว่าลองกองมันจะครบตามกิโลไหม
ก็เลยไปขอให้แม่ค้าอีกร้านหนึ่งชั่งให้ดูหน่อย
ปรากฏว่ามันขาดไปสองขีด
เขาก็เลยเอ๊ะแม่ค้าคนแรกตั้งใจโกงเขาหรือเปล่า
แปลว่าคือเขาก็แม่นในเรื่องน้ำหนักเหมือนกันนะ
ลองถือแล้วแบบมันใช่ที่ฉันจะซื้อ

แม่แม่สุมาด้วยผมขอจ้างให้กำหน่อย
ว่ามันถึงโลเหรอ โอ้แปด แปดขีด เออต้นขี้จูผม ร้านนั่นน่ะ เออประมาณ
โลนึงเหรอมันเครื่องแปดขีด เหลือแปดขีด
คุณ แปดขีดเพราะฉะนั้นก็ต้องย้อนกลับไปที่ร้านแรกสิคะว่าเอ๊ะมันเป็นการโกงตาชั่งหรือเปล่าคุณทัศนัยเอานั่นนะ สิฮะนะฮะสุดท้ายเขาบอกว่าน่าจะเป็นการโกงแหละน้ำหนักมันไม่ถึงอะ
จากคลิปเนี่ยเจ้าของโพสต์เองก็เดินออกมาจากจุดที่ซื้อแล้วนะ
ซึ่งข้ามถนนไปไม่กี่ก้าวเนี่ยไปขออีกร้านหนึ่งตาชั่งเขาปกติก็ไปชั่งดูเออมันขาดไปจริง

หลังจากนั้นก็เลยนำเรื่องราวดังกล่าวเนี่ยโพสต์ในโซเชียลจนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์
เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบหน่อยสิ
เพราะเกรงว่าจะส่งผลกระทบกับภาพลักษณ์แล้วก็ปากท้องของผู้บริโภคในเมืองเชียงใหม่
ล่าสุดเทศกิจเทศบาลนครเชียงใหม่พร้อมกับตำรวจลงพื้นที่ไป
ตามที่ผู้ชายคนนี้โพสต์ทำการตรวจสอบ นะตามที่ปรากฏในคลิปเนี่ย
ก็จะมีแม่ค้าสองคนขายลองกองอยู่ลักษณะตรงตามคลิปที่ผู้ชายเขาบอก
เทศกิจไหนผมขอตรวจตาชั่งคุณหน่อยสิ
ตรวจไปตรวจมาเออมันก็ไม่พบความผิดปกติ
พร้อมทั้งก็มีการสอบถามไปแล้วแม่ค้าคุณตั้งใจหลอกเขาหรือเปล่า
เขาบอกว่าคุณตั้งช่างไม่ครบเนี่ยมีแค่แปดขีดเนี่ยคุณคดโกงหรือเปล่านะ
เทศกิจก็ยังได้มีการสุ่มตรวจตาชั่งของพ่อค้าแม่ค้ารายอื่น
แต่ก็ไม่พบความผิดปกตินะครับ
จากเหตุการณ์ดังกล่าวครับอาจจะเกิดความผิดพลาดหรือเปล่า
ของผู้ค้าที่รีดช่างเกินไปมันไม่ครบ
ทำให้มันขาดไปไม่ถี่ถ้วน
คาดเคลื่อนไปแล้วก็ทำให้ลูกค้าเข้าใจผิดว่า
โกงไปโกงอะไรแบบนี้บางทีแบบมือแบบไม่ยอมเอามือออกอะนะ
เอามือกดไปด้วยบางทีมันก็น้ำหนักมันก็เกินไป
แม่ค้าซึ่งเป็นเจ้าของตาชั่งที่เป็นอยู่ในคลิปเนี่ย
บอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยผู้ชายคนนี้เดินมาซื้อจริง
หมายถึงว่าคลิปเหตุการณ์ที่ไปชั่งใหม่เนี่ยนะฮะ
แม่ค้าบอกว่าผู้ชายคนนี้มาขอใช้ตาชั่งจริงแล้วบอกว่าไปซื้อมาจากฝั่งตรงข้าม
เลยอยากขอลองชั่งกันหน่อยว่ามันตรงหรือเปล่าตอนนั้นเธอก็ให้ช่างไปแหละครับ
แล้วพบว่ามันมีแค่แปดขีดจริงแล้วผู้ชายคนนั้นก็เดินหนีหายไป
ทางด้านเจ้าหน้าที่เองก็ไปตรวจสอบตาชั่งของเธอด้วยนะฮะ
เป็นแม่ค้าที่ผู้ชายไปขอช่างที่หลังเนี่ยจากการตรวจสอบเอง
ซึ่งเป็นร้านที่ผู้ชายคนนี้ไปลองชั่งที่หลังก็มีความคาดเคลื่อนไปหนึ่งขีด
กลายเป็นว่าตาชั่งของคนที่ไปขอชั่งที่หลังคาดเคลื่อนไปหนึ่งขีด
เออก็คือไม่ตรงอะคือมันขาดไปหนึ่งขีดอะ
คือสรุปทั้งคู่ใช่ไหม ทั้งร้านแรกร้านสอง นั่นสิฮะแล้วก็
มันก็เลยกลายเป็นตัวอย่างที่มันเป็นความคาดเคลื่อนของตัวช่างน้ำหนักนี่แหละครับ
เพราะว่าบางทีแม่ค้าซื้อมานานแล้วบางทีมันก็ไม่ตรงตามมาตรฐานมันเสียอะไรแบบนี้
พอผู้ชายคนนี้ไปช่างมันก็เลยเกิดการคาดเคลื่อนเข้าใจผิดกัน
สุดท้ายก็สุ่มตรวจกันทั้งตลาดเพื่อให้มันถูกต้องแล้วกัน
เพราะว่าตอนนี้เวลาที่เจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบ
ทีเขาจะมีสติ๊กเกอร์ติดมาให้เลยว่า
ตาชั่งนี้ได้มาตรฐานผ่านการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ